มีคนเข้าห้องน้ำผู้ชายคนนี้เขาไปเข้าห้องน้ำ

เขาตั้งใจไปเข้าห้องน้ำหญิง

ถ้าระหว่างเนี้ยมันไม่มีคนเข้าแสดงว่าต้องเข้าทีหลังหรือเปล่า

แต่จูเข้าแล้ว เดี๋ยวดูว่าระหว่างที่เดินออกมามีคนวิ่งไหม
แล้วห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายเมื่อกี้มันทะลุกันได้ไหม

เขาล็อกไว้ มีแขกคนอยู่ ไม่ใช่
นี่มีคนออกใช่คนนี้เลย
คนนี้คนนี้คนนี้ตั้งแต่แรกแล้วใช่ค่ะ
ตั้งแต่แรกแล้ว ขาวประจำ อืมเนี่ย
ใช่เลยคนนี้เลยคนนี้เลย

สวมเสื้อเชิดแขนสั้นสีน้ำเงินกางเกงขายาวเนี่ย

แล้วห้องน้ำเนี่ยคุณผู้ชมเป็นห้องน้ำวัดจักรวรรดิราชาวาส

เขาก็มาดูภาพจากกล้องวงจรปิด
คือเป็นภาพหน้าห้องน้ำที่จับภาพได้
ผู้หญิงเสื้อขาวกับเสื้อแดงกำลังเข้าห้องน้ำ
สาธารณะพอสองสาวนี้เข้าไปเนี่ย

เข้าไปแป๊บนึงผู้ชายก็วิ่งสวนออกมา

เป็นห้องน้ำที่อยู่นอกตัววัดนะ
ปกติคนที่มาซื้อของแถวตลาดสำเพ็งพาหุรัตน์เนี่ย

เพราะว่าที่วัดนี้เขาก็มีบริการให้จอดรถ
หลังจากนั้นก็จะเดินเลาะไปที่ตลาดได้
แล้วห้องน้ำตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมจะเป็นทางผ่าน ครับ

ห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงคนละฝั่ง
แต่ผู้ชายคนนี้เขาแอบเข้าไปอยู่ในห้องน้ำหญิง
แล้วรอจังหวะไงรอจังหวะที่มีผู้เสียหายสองคนเนี่ย

ซึ่งผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะคะเขาเอาคลิปจากกล้องวงจรปิดด้านนอกเนี่ย
เอามาแชร์แล้วก็เขียนว่าเขียนแบบนี้เลยนะเตือนภัยว่า
ผู้ชายแก่ลามกสูงประมาณ๑๗๐แอบเข้าห้องน้ำหญิง
รอบแรกเนี่ยน้องเข้าก่อนมันยืนมองน้องอยู่หน้าห้องน้ำ
กำลังจะกลับบ้านก็เลยเข้าห้องน้ำอีกรอบนึง
พอเข้าไปนั่งปุ๊บดีนะที่จังหวะนั้นยังไม่ได้ทำธุระ
เงยหน้าขึ้นมองเห็นมันชะโงกมาพอดีเลวมาก
มัน เข้ามา ห้องที่สอง รอยเท้ามัน เหยียบโถ ชักโครกปีนดูจากห้องที่เดี๋ยว ดูว่าระหว่างที่เดินทางจะง่วง

ทีนี้ค่ะพอเขาเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็เลยไปขอดูกล้องวงจรปิดจากหลวงพี่
ซึ่ง คือคงจะแอบเข้ามาในห้องน้ำสักพักแล้วอะ

แต่จังหวะที่เห็นในกล้องวงจรปิดคือจังหวะที่วิ่งสวนออกไป
แล้วตอนที่เห็นภาพเนี่ยนะคุณผู้ชมเชื่อไหม
หลวงพี่ที่เปิดกล้องวงจรปิดให้ดู
หลวงพี่บอกเลยโอ๊ยคนนี้ขาประจำ
หลวงพี่พูดแบบนี้แล้วก็บอกว่าเคยโดนดักเคยโดนดักลุมด้วยอะ
รุมกระทืบอะ เออแต่ถ้าเกิดเป็นแบบนี้เนี่ยมีหลักฐาน
แล้วหลวงพี่รู้ว่าเป็นขาประจำแล้ว
เอาหลักฐานนี้ไปแจ้งเพื่อดำเนินคดีกับตำรวจ
ให้ตามจับตัวผู้ชายคนนี้ได้นะคะ
อันนี้ในห้องน้ำยังมีรอยอยู่ที่ฝาชะโครกเลยว่าเขาเหยียบขึ้นมา
แล้วก็มาปีนดูห้องน้ำข้างที่ผู้หญิงเข้าอะค่ะ